ก็แม่เป็นที่ฮือฮาแล้วครับเพราะว่าไปเจอร่องรอยที่คาดว่าอาจจะเป็นของเสียแป้ง
รอยเท้าอะเหรอคะ อ่า รอยเท้าบนผืนทราย
แล้วก็ซองขนมด้วยนะ ใช่ค่ะ
คือเสียแป้งวันที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัศน์เมื่อเก้าวันก่อนเนี่ย
อยู่ทางบ้านตระอยู่ที่อำเภอประเหลียนจังหวัดตรังนะฮะอยู่ทางฝั่งนั้น
แต่รอยเท้ากับซองขนมที่เจอเนี่ยอยู่ที่น้ำตกท่าช้าง
จะอยู่ทางฝั่งเขตจังหวัดพัทธลุง ค่ะ อ่าหรือว่าหนีมาอยู่แถวนี้แล้ว

เพราะตำรวจชุดที่มาเจอเนี่ยแล้วก็ทีมข่าวของเราก็ตามตำรวจไปดูภารกิจพอดีเนี่ยนะฮะ
ตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ยเห็นไหมฮะ
รอยแบบใหม่ใหม่ ไม่งั้นถูกพวกน้ำหรือว่าฝนอะไรเนี่ย
ชะไปหมดแล้ว ยังเป็นรอยเหยียบแบบนี้เลยอันนี้ ค่ะ
รอยเท้าข้างนี้นี่ไม่ใส่รองเท้าด้วย เท้าซ้ายเนี่ย
แล้วเจออีกรอยนึงเอ้า ใส่รองเท้า เออ
หรือเสียแป้งจะรองเท้าหลุดเหลืออยู่ข้างเดียวหรือยังไง
เพราะตอนแรกก็มีข้อมูลออกมาว่าหลังจากที่ปะทะกันไปแล้วเนี่ย
เสียแป้งไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วที่เขาขึ้นมาแล้วมาเจอรอยเท้าเนี่ย
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือคืนวันก่อนหน้านั้นเนี่ยอ่า
เขาไปเจอซองขนมถุงขนม ที่ทิ้งเอาไว้แถวใกล้กับจุดที่เจอรอยเท้าเนี่ยแหละ
นี่เห็นไหมอันนี้กลางคืนนะอ่าแล้วมันเป็นซองขนมที่คาดว่าโอ้โห
อาจจะซื้อตุนเป็นเสบียงเอาไว้เพราะเสียแป้งเนี่ย ไม่รู้คือมีรายงานว่าชอบกินขนมยี่ห้อนี้แบบนี้พอดี
ม พอรุ่งเช้าจะมาตามรอยเนี่ยอุ้ยเจอรอยเท้า ค่ะ
หลังจากที่มีเหตุการณ์ไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนดนักโทษชายที่หนีเข้ามาเนี่ย
ก็ไม่เคยเจอคนแปลกหน้าขึ้นมาบนน้ำตกท่าช้างเลยนะฮะ
ส่วนชาวบ้านเองเนี่ยเขาไม่ค่อยขึ้นมาแถวนี้อยู่แล้ว
โดยเฉพาะตั้งแต่เจ้าหน้าที่ประกาศขอความร่วมมือ
ไม่ให้เข้ามาด้านในของพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์

ตรงนี้เนี่ยมีคนขึ้นมาบ้างหรือเปล่าครับช่วงนี้ ไม่ครับไม่ไม่
เป็นไปได้ไหมลุงว่าชาวบ้านจะเดินเท้าเปล่าแล้วก็หาของป่าหรือว่าอยู่ด้านบนน้ำตก เป็นไปไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าตั้งแต่
ไม่ไม่ไม่ไม่เคยขึ้นนั้นเลย
ส่วนเรื่องรอยเท้าปริศนาที่เจอเนี่ยนะครับ
อ่าคุณแซคก็เลยลองให้นี่

เพียงแต่อันนี้ไม่ได้มีคลื่นทะเลแบบซัดมาแรงแรง
มันก็จะเห็นชัดนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเป็นแบบรองเท้าเลย มันก็จะเป็นลายของพื้นรองเท้านะฮะ
ว่าเป็นยังไงอะเท้า เปล่า แสดง ว่าถ้ามีคนมาเนี่ยมันเห็นได้จริง
ริง ตรงตรงตรงนี้หน่อยได้ไหมลุง

นี่คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือรอยเท้าของชาวบ้าน
ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือเราก็จะเห็นลักษณะคือนิ้วเท้าแต่ละนิ้วนะครับ
อุ้งเท้านะครับของเราก็จะแบบนี้เลยตามที่เราได้ภาพมาเมื่อวาน
คุณลุงลองใส่รองเท้าแล้วเหยียบลงไปหน่อยสิอะอันนี้กบก่อนนะคุณผู้ชมครับ
ถ้าเป็นลักษณะรอยเท้าเราก็จะเห็นนะครับเป็นรอยเว้าของลวดลายนะครับ
บริเวณรองเท้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันเหมือนกัน
แต่ทางด้านคุณลุงเนี่ยบอกบอกกับเราไว้เลยนะคุณผู้ชมครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครขึ้นมาบนน้ำตกท่าช้างแล้วนะครับ
มีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ลาดตะเวนพื้นที่บริเวณน้ำตกท่าช้างเท่านั้น
และชาวบ้านก็รู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการไล่ล่าเสือแป้งครับ
แต่ถ้าจะเป็นรอยเท้าเสียแป้งจริงมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย
ลุงแกบอกว่า ก็อาจจะยากเลยนะ สมมุติถ้าเสียแป้งแบบเหลือรองเท้าข้างเดียว ค่ะ
แล้วแบบโอ้โหจะดั้นด้นขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยมันลำบากมากนะฮะในการจะเดินขึ้นมานะ
ซึ่งมันพิสูจน์ยากด้วยใช่ไหมว่าเอ๊ะตกลงมัน เสียแป้งใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ค่ะ ใช่รอยเท้านั้นหรือเปล่าแต่วันนี้แซคบอกแซคได้คำตอบแล้ว

โอ้โหไปไล่ถามเจ้าหน้าที่หมดเลยนะครับ ค่ะ
และเราได้รับข้อมูลยืนยันจากเจ้าหน้าที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้าง
ที่พื้นที่ฝั่งพัทธลุงนะฮะรอยเท้าที่เจอเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นของตำรวจชุดก่อนหน้านี้
เก้าเนี่ยเขาก็ขึ้นมารัดระเวนต่อ
เพราะเขามาลาดตระเวนต่อเนี่ยเพื่อตามรอยถุงขนมใช่ไหม ค่ะ
มาเจอรอยเท้าอ๋อตำรวจชุดก่อนหน้าเนี่ยแวะมาอาบน้ำ
อาจจะใส่ข้างไม่ใส่ข้างหรือว่ามันอาจจะลบจะเลือนอะไรก็ว่าไป
ถุงขนมก็คือของตำรวจอีกชุดหนึ่งที่กินแล้วทิ้งเอาไว้นั่นแหละ

ไม่ใช่ของเสียแป้งอะไรเลย

ยิ่งเป็นปริศนาไปใหญ่ทีนี้ว่าตกลงเสียแป้งเนี่ยตอนนี้ตกลงยังไงกันนะฮะ